คุณผู้ชมครับอีกประมาณหนึ่งเดือนเสร็จครับ
ไทยจะเข้าสู่การใช้ระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์
แต่ว่าเกษตรกรโดยเฉพาะกลุ่มของที่เป็นผู้สูงอายุอาจจะไม่เข้าใจ
ล่าสุดนะครับทางด้านของทกศมีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไป
เพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้กับกลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
เกษตรกรกว่า หนึ่งร้อย คนตำบลหน้าไม้ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี
เข้าร่วมรับฟังวิธีการใช้ แอนนี่ ไอ ดี หรือนานานาม
จากเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.

โดยอ้างอิงจากการใช้เลขบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์มือถือ
มาใช้ลงทะเบียนทดแทนการอ้างอิงจากบัญชีเงินฝากเพียงอย่างเดียว
เพื่อใช้สำหรับโอนเงินชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์
ในช่วงแรก แอนนี่ไอดี ของเกษตรกรจะอ้างอิงจากเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักก่อน
เพราะเกษตรกรส่วนใหญ่ยังเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์บ่อยครั้ง
หากนำเบอร์โทรศัพท์มือถือมาใช้อาจทำให้เกิดความผิดพลาด
และเงินไม่ถึงมือเกษตรกรได้
ซึ่งหลังจากรับฟังจากเจ้าหน้าที่ธกส.
เกษตรกรส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ และอยากให้รัฐประชาสัมพันธ์เพิ่มขึ้น
คือว่าต่อไป แล้วเรา ต้อง ใช้บัตร ประชาชน ที่แบบ เปลี่ยน ใหม่อะ เพราะ ทางโน้นก็ไปไม่รอดทุ่งกุลาร้องไห้แน่ทีเนี้ยไม่มีโครงการ ช่วยเหลือแล้วท่านที่ คาดว่าธนาคาร คาดว่า จะด้วยของดีด้วยช่วยพี่น้องด้วยช่วยตัวเราเองด้วย นะครับ ห้า กิโล ร้อยเจ็ดสิบบาทสิบโลละสามสิบ สี่บาทครับ ในการ รับโอนเงินอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่อะ มันจะเกิด ยุ่งยากไม่รู้ ยังไม่ ถึงเวลา คือตอนนี้เราเคย ใช้แบบ ส่วนตัวคือ ฟัก กระเป๋าก็ ซื้อเลยอย่างเงี้ยแล้วพอมามีอย่างเงี้ยมันจะยุ่งยากมันรุ่น นี้แล้ว อะเข้าใจไหมคะ?
เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง เข้าใจว่าอะไรบ้างคะ
เข้าใจไปที่กระซ้ออย่างเดียว

นี่แหละค่ะก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของเกษตรกรนะคะ
ซึ่งรัฐบาลจะต้องอธิบายแล้วก็เสริมความเข้าใจให้กับเกษตรกรเพิ่มขึ้นนะคะ
คือเงินที่รัฐบาลนั้นจะช่วยเหลือเกษตรกรจะโอนมาให้กับเกษตรกรโดยตรง

การโอนเงินระหว่างกันก็จะถูกลงด้วยค่ะ

เพราะต้นทุนค่าบริหารจัดการเงินสดลดลง
ซึ่งปัจจุบันค่าธรรมเนียมการโอนเงินข้ามจังหวัดที่ธกสเรียกเก็บ
เริ่มต้นที่ สามสิบ บาทต่อยอดโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท
แต่หากยอดโอนเงินเกิน หนึ่งหมื่น บาท

ทุกๆยอดโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
เลขบัตรประชาชนเนี่ย ต่อไปมันก็จะไม่ต้องใช้เงินในการโอน
ไม่ต้องใช้ลดกระดาษลดการใช้ธนบัตรลดกระดาษ
ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายในระบบที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทย
มีเป้าหมายที่จะลดตรงนี้ลง
คงต้องอาศัยกลไกจากสถาบันการเงินของรัฐเข้ามาให้ความรู้ความเข้าใจ
และอธิบายถึงวิธีการใช้งาน โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ
ล่าสุดธกสคาดว่าจะลงทะเบียนลูกค้าเกษตรกรครบ สี่ถึงห้า ล้านรายภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้
พร้อมจะดึงเกษตรกรที่ไม่ได้เป็นลูกค้าธกสจำนวนร้อยละสิบถึงยี่สิบของเกษตรกรทั้งหมด
ภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้